มาค่ะคุณผู้ชมนะคะแฟนคลับนุ๊กปายมาตรงนี้เลย
แต่ว่าวันนี้เราขอจัดเต็มเอาใจแฟนคลับไอ้ต้าวานกันนะคะ
ว่าแล้วไม่รอช้าตามติดน้องโรเบนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงทักทายไอ้เต้าวานที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ
วันนี้รถเบ้นพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
มาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มนุกธนดลคนโก้
คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูบริเวณด้านหลังของรถเบนท์นะคะ

อยากจะเอากลับกรุงเทพสักพวงสองพวงเลยนะคะ

คุณผู้ชมขาตามรถเบนซ์ไปหากันหน่อยค่ะ

เจ้าชายนุธนดลเอากลับกรุงเทพได้ไหมคะ?

ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม

คู่หูหรือบัดดี้ของนุ๊กมาก็
วันเกิดนุ๊กก็ไม่เคยเป็นวันที่ธรรมดาอีกเลย

คือพี่ เอฟ ซี มาร่วมเยอะมาก

ก็เป็นเด็กบ้านนอกคนนึง

วันวันหนึ่งจะมีคนแบบ

แล้วเขาเอาเงินมาให้อย่างนี้
เขาต้องรักเรามากขนาดไหนเขาต้อง
เขาจะต้องคิดว่าเราอยู่ในครอบครัวเขาไหม

ก็ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
ทราบมาว่าเป็นล้าน

โห
ถามนิดนึงมงกุฎที่เป็นเงินที่ใส่อยู่น่ะ
นะน้องนักข่าวเราคืนพี่นุ๊กเขาไปยัง
แม่ก็คิดว่าน้องตุ๊กเขาเป็นคนในครอบครัวเนาะ

คือที่ดูเขินเขินนุ๊กมาก

และอย่างที่บอกไปค่ะวันเกิดปีนี้ครอบครัวธนดลแฟนคลับ
เขาเติบโตกว่าทุกปีค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าคนมาเยอะแล้ว

ซึ่งหนุ่มนุ๊กบอกกับน้องรถเบ้นนะคะว่า

ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้

จากครอบครัวก็มีแฟนคลับนี่แหละค่ะ

ในการก้าวเดินต่อไปใช้คำนี้เลย

จะขาดคนสำคัญอย่างปลายไปได้ยังไง มาไหม

ที่เดินทางมาร่วมงานสร้างสีสันมอบความสุข
ให้กับแฟนนี่ค่ะร้องเพลงโอ้ยสนุกมาก
อยากรู้ว่ามิติใหม่ของการอวยพรวันเกิด
จากพี่ๆและเพื่อนสนิทจะเป็นยังไงเชื่อว่า
หนุ่มนุ๊กฟังแล้วต้องจำไม่รู้ลืมแน่นอน
ค่ะ ฟังหน่อยค่ะ ขอให้นุกธนดลทนทนนานๆ แข็งๆ จบ นุกขอให้ได้แฟนแก่และรวย
ต้องรวยเท่านั้นเราจะสร้างความสุขให้เขาได้
สามคำเอ่อ

ก็คือความโชคดีขอให้ยาวไปเรื่อย

ครับผม เป็นคำเป็นคำที่ของจองกันมา

คนสรรหาคำอวยพรเป็นไง

โชคดียาวหมายถึงว่าแบบโชคดียาว
ยาวนานไปเลยนะคะ เขาอวย ดีเป็นคำอวยพรที่ดี

บรรยากาศที่เห็นก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มความรัก
จากแฟนคลับที่มอบให้กับหนุ่มนุ๊กธนดลนะคะ
ก่อนที่จะจัดเต็มกับมินิคอนเสิร์ตสุดอลัง
ค่ะนี่มียกเค้กเตอร์ไพรส์กันด้วย

คือทุกคนมีความสุขทั้งตัวศิลปินเองนะคะ

ดิฉันจะพูดซึ้งปิดท้ายเนี่ยดู

คือเราสามคนสัญญาว่าจะติดตามผลงานของน้อง
จะสนับสนุนผลงานน้องต่อไป แน่นอนนะคะ

ควงเอวในรายการของเราบ้าง

เพราะว่าเราจะเปิดบ้านต้อนรับเลยนะคะ

นะคะวันเกิดแท้ฝากบอกน้องรถเบ้นบอกว่า

แค่แบบว่าน้ำจิตน้ำใจให้กัน
อะไรอย่างนี้ก็น่ารักพอแล้วอะ
อำนวยความสะดวกให้พวกเราแบบเข้าไปสัม
ไปเจาะแจ๊กเบื้องลึกเบื้องหลังแค่นี้เราก็แฮปปี้มากแล้ว

เห็นน้องรถเบ้นบอกว่าแฟนคลับนุ๊กปาย
ตอนที่ไปที่งานน่ารักมาก

ขอบคุณด้วยนะคะแฟนคลับนุกไป

หวังว่าจะติดตามกันไปยาวๆเลยเนาะ ค่ะ